คุณผู้ชมคะหลายคนคงได้อ่านเรื่องราว
ที่เขียนเอาไว้ว่าเป็นเรื่องราวจากความทรงจำ
ที่ได้เล่าเรื่องว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

แล้วก็ได้เลือกเพลงนี้ไปใช้ในสไลด์โชว์ของพระองค์ท่านเองด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะหม่อมหลวงปียพัฒน์พิรมพักดี

ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนหวาน
ท่าทางเธอแบบนั้น ดูเท่าไรไม่เคยเบื่อ
แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร
เธอยังคงสดใสได้อย่างเหลือ
ชื่น
เสียงหัวเราะในวันนั้น ฉันยังจำถึงวันนี้
นึกที่ไรรู้สึกดีและดีทุกๆเมื่อ
แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร

วันไหนที่ฉันจะเบื่อเลย
ต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไร
เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย
เปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลย
ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย
ทุกอย่างช่างดูเหมือนฝัน
ตั้งแต่เราได้พบกัน
เธอเติมให้ฉันเต็มโดยไม่ต้องเอ่ย
แม้เวลาจะพ้นไป นานสักเท่าไร
ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลย
ต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไร
เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย
ต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหม
ว่าฉันเฉยเฉย
ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวัน
จนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลย
ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย
ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจที่แสนจะอ่อน

ท่าทางของเธอแบบนั้น

ไม่ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป
ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร่

ได้อย่างไม่น่าเชื่อ

และก็ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื
ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลย
ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือน
ต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไร เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย
ต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหมสำหรับฉันนั้นยังเฉย
ก็เพราะว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวัน
ฉันรักเธอเหมือนเคย คลิปมิวสิกวิดีโอนี้
ก็ถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของหม่อมหลวงปิย

รวมถึงยังเปิดเผยถึงที่มาและข้อเท็จจริง
หลังจากสังคมออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับเพลงเหมือนเคย
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

ในโอกาสครบรอบวันราชาพิเศษสมรสเมื่อหลายปีก่อน

เป็นผู้จัดทำมิวสิกวิดีโอชิ้นนี้
เพื่อฉายถวายให้ทอดพระเนธในงานพระราชทานเลี้ยงวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ณ ศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรดาค่ะ

เพราะฟังครั้งใดก็จะนึกถึงความรักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระจริยวัตรพระสิริโฉม
และน้ำพระทัยที่งดงามของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
จากนั้นจึงกราบบังคมทูลขอพระราชานุญาตจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีว่า
จะขอมีเรื่องเซอร์ไพรส์สองเรื่องในงาน
และเค้กที่มีข้อความถวายพระพรเป็นการสวนพระองค์จากทุกพระองค์ค่ะ
เมื่อไฟหรี่ลงทุกคนในห้องนั้นก็คิดว่าเป็นเวลาเป่าเค้กและถวายพระพร
แต่พอเสียงเพลงดังขึ้นและปรากฏภาพที่จอใหญ่
จับพระหัดกันอยู่แทบจะตลอดเวลา
รับสั่งถึงพระบรมชายาลักษณ์นี่นั่นใช้ที่ไหนเมื่อไหร่ตอนนั้นทรงทำอะไร
นับเป็นภาพสุดแสนประทับใจแก่ทุกคนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ณที่นั่น
ต่อมาเมื่อมีงานเลี้ยงฉลองวันบรมราชาพิเศษสมรส
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่วังไกลกังวลอำเภอหัวหิน
ก็ได้มีการเปิดมิวสิกวิดีโอนี้ถวายอีกครั้งหนึ่ง
ตามที่คุณปิ่นการได้เขียนเอาไว้ในหน้าเฟซบุ๊ก
ก่อนที่จะมีคนแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก
ขออนุญาตพูดถึงเรื่องกรณีที่คุณปิ่นการได้แชร์ไว้ในหน้า เฟซบุ๊ก นะฮะ
ข้อความของคุณปิ่นการพูดไว้แบบนี้ครับ
เรื่องเล่าจากความทรงจำในวโรกาสครบรอบวันอภิเษกสมรสครั้งหนึ่งหลายปีก่อน
หลวงทรงมีพระกระแสรับสั่งให้จัดเลี้ยงส่วนพระองค์
เป็นงานเลี้ยงเล็กและเรียบง่ายที่สุด
ที่รวบรวมภาพของพระองค์และสมเด็จ
มีทั้งภาพคู่และภาพของสมเด็จตั้งแต่สมัยพระองค์ยังสาวแรกรุ่น
เพลงประกอบที่พระองค์เลือกก็คือเพลงที่ร้องว่า
ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกวัน
ไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลย
ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย
แล้วก็ในคุณปิ่นการก็ยังเขียนต่อนะครับว่าเป็นสิ่งที่เก็บมานาน
ตั้งใจว่าวันหนึ่งถ้าเจอพี่บอยโกศิยพงศ์จะบอกให้เขารู้
ใครรู้จักฝากบอกพี่บอยด้วยนะคะ
แล้วก็ชื่อเพลงเหมือนเคยนะครับ
จึงเป็นที่มาในการแชร์เรื่องราวเหล่านี้ในโลกโซเชียล
แล้วก็เพลงของพี่บอยที่ชื่อว่าเหมือนเคยนี้นะครับ
ซึ่งหม่อมหลวงปียพัฒน์ยังทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่า
ตลอดเวลา หกสิบหก ปีที่ทั้งสองพระองค์ประทับเคียงคู่กันมา
ความรักของพระองค์ไม่เคยทำให้ประสบกรณิกรชาวไทยต้องผิดหวัง
ยังคงแผ่ภัยศาลมาสู่พวกเราทั่วทุกตัวคน
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้
ทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์